จะมีคนบอกไหมว่าไม่มีบอล ไม่มีบอล
แต่ข้างหลังเนี่ยบอกมีโต โต้เดินหน้าแฉบ่อนพนันกลางตลาด ค่ะ

มีบ่อนในตลาดนัดครับ
แล้วไม่ต้องมายัดเงินผม

ผมมีตังค์นะผมไม่เอาเงินลักษณะอย่างนี้

เหมือนผมโดนป้ายยา

แต่แต่ไม่ได้ปราศัยหาเสียงอะไร
ปราศัยชี้แจงว่าโตโต้ไม่รู้เรื่อง

ปิยรัฐจงเทพหรือโตโต้สสกมก้าวไกล
นะครับเขตพระขนงบางนา
ประสัยชี้แจงหน้าตลาดนัดนะครับ
แถวบางนานั่นแหละเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
โตโต้ปลาใสแฉ
แฉว่าในตลาดนั้นน่ะข้างหน้าเขาน่ะ
มีการเปิดนี่ครับนี่ฮะนี่คือคลิปแอบถ่ายคุณผู้ชมครับ

เขาบอกว่าเป็นบ่อนเล็ก

บ่อนเล็กอยู่ข้างในตลาดนัดนะครับ
ตั้งโต๊ะชวนให้เสี่ยงทาย
หลอกและล่อให้เล่นการพนันนะ
มีหน้าม้าคอยหวานล้อมให้ชาวบ้านนะครับ
เข้ามาเล่นเสียเงินบางคนของโอ้โหคุณผู้ชมครับ
เล่นบ่อนเล็กในตลาดนัดเสียเป็นแสน

เคยไปบอกตำรวจสนบังนาแล้ว

ศูนย์ดำรงธรรมแล้วนี่โตโต้บอกนะแต่คดีไม่คืบ
ตลาดนัดแบบนี้ยังกลับมาเปิดอีก
โดยลักษณะของตลาดจะเป็นแบบเปิดประจำสิบวันต่อเดือน
อาศัยวันสำคัญเช่นเดือนสิงหาก็อ้างวันแม่
ก็นี่แหละเดี๋ยวก็จะอ้างอีกทีวันปียะมั้ง

คุณโตโต้ยังบอกอีกด้วยว่าตลาดนัดนี่ก็ไม่ได้ขออนุญาตอย่างถูกต้องด้วยนะ
สำนักงานเขตก็เปรียบเทียบปรับไปเอาวันละห้าร้อย ห้าร้อยปรับไปปรับไป
แต่ก็ไม่สามารถจะเอาผิดเรื่องการพนันได้
เขาก็เลยต้องมายืนประกาศหน้าตลาด

เพราะมีคนหลงเข้าไปเล่นโดนโกงมาแล้วนะครับ
แล้วเขาเนี่ยพาไปแจ้งความที่สนบังนามาแล้วด้วยนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลคนมีสี

คือคุณโตโต้บอกว่าธรรมดา
พ่อค้าแม่ค้าธรรมดาคงไม่กล้าจะเปิดบ่อนแบบนี้หรอก
พันธบทโทพจนาฏงบพิมายนะครับ
โอ้โหท่านต้องมาชี้แจงดิต้องมาชี้แจงดิ
นะครับบอกไม่มีบ่อนตามที่กล่าวอ้าง
ไม่มีบ่อนดอมหายใจถอนหายใจไปจังหวะ

ไม่มีบ่อนตามที่กล่าวอ้างสายตรวจไปตรวจพื้นที่แล้ว
ไม่พบบ่อน ในรายงานของสายตรวจไม่พบอะไร
นะครับแต่เอาล่ะ
แต่เคยมีการจับกลุ่มคนเล่นพนันปั่นแปะได้ครั้งหนึ่ง

ที่ผ่านมายังไม่มีใครมาแจ้งความดำเนินคดีเลย
ส่วนเรื่องจะมีผู้มีอิทธิพลหรือเปล่า
ไม่มีแน่นอนไม่มีบ่อนไม่มีผู้อิทธิพลนะ
ขณะที่พลตำรวจโทอาชยนไกรทอง
โศกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
บอกหากมีจะต้องเข้าไปดำเนินการ
ซึ่งตำรวจเปิดรับเรื่องร้องเรียนแจ้งข้อมูลได้ตลอด
จะไปพิสูจน์ทราบหากพบว่ามีการกระทำความผิด

อย่างนั้นคุณผู้ชมในยูทูปไลฟ์

บอกแค่ว่าเอาเอาเป็นว่า
ตำบล อำเภอ จังหวัดไหนมี พิมพ์มา
เช่นตำบลกไก่อำเภอขอไข่จังหวัดคอควายมีบ่อน

เพื่อปกป้องนะครับความปลอดภัยของท่าน

ลองบอกมาที่ตรงไหนที่ท่านอยู่มีบ่อนบ้าง

แต่บางนาไม่มีนะ อ๋อ ผู้กำกับรอง รองผู้กำกับบอกไม่มีท่าน ผู้กำกับ เป็นสักขีพยานนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดนะครับ